สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
เอาละครับบนเวทีของเราเหลืออีกแค่ ที่เดียว
สำหรับสาวงามอีกเพียงท่านเดียว

และสาวงามท่านสุดท้าย
ที่จะมีโอกาสได้เข้าสู่รอบต่อไป
ไปคว้าฝันของคุณ แล้วสร้างมันให้เป็นจริง

ครับนางสาวกรชุมาเขียนวาดหรือว่าน้องแยมครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามอีกทั้ง ยี่สิบหก ท่านด้วยนะครับ
ในปีนี้อาจจะยังไปต่อไม่ได้
แต่ปีหน้าเวทีของเรายังรอต้อนรับคุณอยู่

เมื่อมีผู้ที่สมหวังก็ต้องมีผู้ที่ผิดหวัง

ผู้ที่พลาดหวังแล้วก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะ
แต่ตราบใดค่ะที่ยังมีความฝันอยู่

สักวันหนึ่งค่ะ คุณจะต้องสมหวังอย่างแน่นอน
หลังการประกาศผลบรรยากาศในอีกมุมหนึ่งของผู้ที่พลาดหวัง
และไม่ได้ไปต่อ คราบน้ำตาแห่งความเสียใจ
มาฟังความรู้สึกของน้องๆกลุ่มนี้กันค่ะ
ได้คำเดียวเลยว่าเสียใจ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะ ไม่ได้ผ่านเข้ารอบรู้สึกยังไงบ้างอะ ค่ะ ตอนนี้เหรอคะรู้สึก โอเค
ค่ะ โอเค ก็คิดว่าตัวเองทำ
เต็มที่แล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ดีพอค่ะ

หนูไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ ทำดีกว่าบางคนค่ะ แต่ว่าอาจจะสเปคของคณะ
ไม่นอยนะ แบบเราทำเต็มความสามารถแล้วแหละ
แล้วมันก็อาจจะแบบว่าคนอื่นเขาอาจจะทำได้โอเคก

การที่เราแพ้วันนี้
ไม่ใช่ว่าเราจะชนะไม่เป็นเนาะนะคะ
กบก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเราแพ้วันเนี้ย
ก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะนำไปแก้ไข
แล้วเราปีหน้าเรามาใหม่ก็ไม่สายค่ะ
สามคำถึงกรรมการ

ในทุกการแข่งขัน ย่อมจะมีผู้ที่สมหวัง

แต่ตอนนี้เราไปฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการดีกว่า
ว่าอะไรในตัว สิบสี่ สาวงามของเรา
ที่ทำให้ชนะใจคณะกรรมการครับ

ความสวยเนี่ยก็พอที่จะเห็นได้นะคะ

เพราะว่าบางคนก็จะเห็นว่า

คิดว่าทุกคนมีเสน่ห์แล้วก็คุณค่าของตัวเอง
ก็กรรมการอาจจะมองเห็นเสน่ห์ของแอน

มีความมั่นใจมาตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาเลย

คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าความมั่นใจด้วยนะคะ
แล้วก็ความที่เรากล้ามากยิ่งขึ้น

ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยคือ
มันต้องน่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่
เมื่อเข้ามาอยู่ในสิบสี่คนแล้วเนี่ย
โดยขั้นตอนแล้วการเข้ามาของ สิบสี่ คนนี้ต้องเหมาะสมแน่นอน
ฉะนั้นมันคือการ เฉลี่ยภาพรวมของของคนหมู่มากที่เข้ามา
แต่สำหรับตัวเองแล้วหลายคนที่เข้ามาก็

แต่หลายคนก็ดีเหลือหลาย

เข้ามาแบบ ตัวเราเองก็ยังงงๆนะว่าเข้ามาได้ยังไงนะ
ค่ะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบค่ะ
เพราะว่าบนเวทีคณะกรรมการติเรื่องหุ่นค่ะก็
แล้วก็พอมีชื่อตัวเองประกาศเข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้าย
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำได้ค่ะ
แล้วก็จะนำคำติชมของคณะกรรมการนะคะ

เป็นคนเดียวที่พี่คาใจตลอดเวลา
ก็คือน้องที่ บอกว่าตัวเองมีแผลในใจ
แล้วก็ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้บนเวที

เพราะว่าเราจะได้ไม่เป็นตาในตาบาปในใจอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นพี่ถามคำถามเขาบนเวทีบอกว่า
ถ้าเวทีนี้หนูยังไม่ประสบความสำเร็จ

จนกว่าจะ สิ้นอายุขัย ของการประกวด
แต่วันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้ว
พี่ว่าเขาคงจะกลับไปบอก
คุณพ่อคุณแม่เขาได้อย่างภาคภูมิแล้วว่า

เราจะเอาความสงสารมาเป็นที่ตั้งได้ยังไง
มันต้องมันต้องทุกอย่างต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่แล้ว
พอเห็น สิบสี่ คนประกาศผลมา

พอกรรมการถามมาเราก็ตอบไปด้วยความจริงใจ

คือใช่แล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของ
เนี่ยแหละค่ะความมั่นใจในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
หนูคิดว่าหนูพยายาม present ความเป็นตัวตนของหนูอะค่ะ
หนูคิดว่าถ้าคนจะรักหนูจะชอบหนู

อย่างน้องคนหนึ่งอะ พี่เนยจำชื่อไม่ได้
ตอนนั้นจำได้เลยเรากำลังดูอยู่ว่าเขาส่วนสูงเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบ กว่า
แล้วเราก็เงยหน้าขึ้นไป โอ้โหเขาเดินเขาสับขาชนิดที่ขาไม่มีแกว่งเลยนะ
มันไม่มีความหย่อนคล้อยของเรียวขาที่ทำให้เรารู้สึกขัดตาขัดใจเลย
และมากไปกว่านั้น เวลาตอบคำถามเป็นธรรมชาติมาก
พูดจาน่ารักคุยสนุก ดูจริงใจตรงไปตรงมา
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน
ที่เลือกหนูเข้ามาแล้วก็หนูจะทำทุกๆอย่างทำตัวเองให้ดี
พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปให้คณะกรรมการเขาได้เห็นค่ะ
เตียจะบอกว่าบนความใจดีเนี่ยก็ยังมีอะไรที่น่าค้นหาอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ย เจอกันแน่นอนนะคะ
ถ้ามันมีการแอปหรืออะไรก็แล้วแต่มันมันจะเห็นคนดูจะรู้
ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านทุกๆท่านเลยค่ะที่ให้โอกาสนี้
บูมก็จะตั้งใจฟังคำสอนของท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ
ก็ยินดีที่จะรับฟังคำติชมค่ะ
เพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทางคณะกรรมการอีกรอบหนึ่งค่ะ ที่ให้บูมเข้ารอบ สิบสี่ คนสุดท้ายนี้ค่ะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นไปชมการประกวด Miss International สองพันสิบหก
ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบคุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด Miss International Thailand เพราะเธอ ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุด
โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุด

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้